เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เข้าสู่ปลายปีแล้ว
ดาราหลายคนถูกจับจ้องว่าจะมีการโยกย้ายไปสังกัดอื่นหรือไม่
ที่ถูกจับตามองว่าเฮ้ยกำลังจะมีผลงานกับทางช่องใหม่นี่
จะเปลี่ยนตัวเองไปอยู่กับสังกัดใหม่หรือไม่
มาฟังกันคุณผู้ชมจะไปเซ็นกับค่ายอื่นหรือเปล่า
และที่ตัดสินใจมาร่วมงานกับบริษัทละครย่านลาดพร้าวเนี่ย

ไม่ใช่เพราะว่าวิกพระรามสี่เขาไม่ป้อนงานให้แต่อย่างใดไปฟังเสียงหนุ่มสมาร์ทกันหน่อยค่ะ จริงๆของผมเป็นเป็นอิสระอยู่แล้วฮะคือถ้าผมรับก็ก็รับได้ครับจริงๆก็มีมีมีช่องอื่นติดต่อแต่ว่าด้วยด้วยอันเนี้ยเป็นเป็นบทที่ที่

เล่นเรื่องนี้ก็เตรียมตัวพอสมควรฮะ

ต้องมาเจอมาเจอกันก่อนว่าเป็นยังไงได้คุ้นเคยกัน ครับ อันอันนี้อันนี้อันนี้ต้องแล้วแต่แต่ทางผู้ใหญ่ ถ้าเกิดกลับมาเล่นมาเล่นช่อง ช่องสามไม่ได้

คือตามความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าอยู่กับวิกพระรามสี่นั่นแหละ

ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานร่วมกับช่องใหม่ก็ต้องรอดูนะคะ
สำหรับบทบาทที่เขาชื่นชอบแล้วก็ท้าทายสำหรับตัว